มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

จะพาคุณผู้ชมนะครับไปที่วัดถ้ำกระบอกนะครับ
ซึ่งเป็นวัดที่ช่วยเหลือหรือว่าบำบัดผู้ที่ติดสารเสพติดนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นวัดแห่งเดียวในเมืองไทยนะครับที่ทำแบบนี้
ทำไมวัดแห่งนี้จึงกลายเป็นสถานที่ช่วยบำบัดคนที่ติดยาเสพติด
เขามีวิธีบำบัดที่แตกต่างจากที่อื่นกันยังไง
เราไปที่วัดถ้ำกระบอกเลยฮะ
ตั้งแต่อดีต วัดถือได้ว่าเป็นศูนย์กลาง และเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนในชุมชน เป็นที่เล่าเรียนและสถานที่ปฏิบัติธรรม
สืบทอดต่ออายุพุทธศาสนารวมถึงหน้าที่ทางสังคม
ใครเจ็บไข้ได้ป่วย ทุกข์ร้อนอันใด ล้วนมุ่งหน้าเข้าหาวัด เพื่อหาทางปัดเป่าทุกข์
ซึ่งในปัจจุบันถึงแม้ว่าบทบาทเหล่านี้จะลดน้อยลงแล้วก็ตาม
แต่ก็ยังมีวัดแห่งหนึ่ง ที่ยังคงทำหน้าที่ทางสังคมอยู่เสมอมา
แก้ปัญหาสังคมผู้ติดยาเสพติด ด้วยความรักและความเข้าใจ
กับมูไนท์ทำบุญ วัดถ้ำกระบอก จังหวัดสระบุรีครับ
ก็คิดว่าลองแล้วก็สนุกส่วนใหญ่จะลองนะไม่ใช่ไอ้มีปัญหาครอบครัวน้อยมาก
เป็นคนที่พร้อมด้วยมีมีเพื่อนมีเงินมีสังคมที่มันพร้อมอยู่แล้ว
แล้วก็ไปลองใช้มันดู แต่การลองเนี่ยมันมันเป็นอันตราย

ปืนนั้นสู้บาตรไม่ได้หรอก
จะเอาปืนไปปราบยาเสพติด

ข้อความพระอาจารย์จำรูญที่ถูกส่งต่อมาถึงจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ปีที่ท่านมีคำสั่งคณะปฏิวัติ
ให้ปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจัง
จากข้อความนี้ จึงเป็นที่มาของวัดถ้ำกระบอกแห่งนี้
พร้อมๆกับเป็นสถานบำบัดผู้ติดยาเสพติดไปด้วยในทันทีครับ
ซึ่งตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา
วัดถ้ำกระบอกแห่งนี้ ยังคงมุ่งมั่นรักษาผู้ติดยาเสพติด

การรักษาผู้ติดยา ไม่สามารถบังคับได้
ต้องสมัครใจ และต้องรักษาด้วยความรักความเข้าใจเท่านั้น

ก็จะมีขั้นตอนอยู่คือหนึ่งมารับสมัคร
มาที่สมัครก็จะถูกสอบถาม สี่ ประการ
แล้วก็ต้องรับสัจจะเลิกยาเสพติดทุกชนิด

แล้วก็รับรักษาให้ฟรี

ซึ่งเขาจะได้ทำการทำความสะอาดร่างกายทั้งสามอย่าง
ก็คือทานแล้วอาเจียน ทานแล้วอบสมุนไพร
แล้วก็ทานแล้วก็เป็นยาระบายอ่อนๆนี่
อันนี้จะช่วยให้สุขภาพเขาดีขึ้น

อันนั้นเพียงแต่ว่าเป็นเรื่องของกาย
แต่เรื่องของจิตใจนั่นต้องใช้ ธรรมะเข้าไปช่วย
การรักษาจะเริ่มด้วยการช่วยเหลือทางกาย
โดย ห้า วันแรกจะได้รับการบำบัด
ด้วยการดื่มยาสมุนไพร
เมื่อดื่มยาสมุนไพรแล้วดื่มน้ำตามเยอะๆ
เชื่อว่าจะอาเจียนสารพิษต่างๆออกมา

จากนั้นจะถูกส่งไปยังห้องอบตัวด้วยสมุนไพร
ประกอบด้วย ตะไคร้ ใบละหุ่ง หญ้าคา ผักบุ้ง
ช่วยลดความตึงเครียดของประสาท

คนไข้จะได้รับการรักษาทางจิตใจ
ทำให้สามารถกลับเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นปกติ

กิจกรรม สันทนาการ

อยู่ที่ความรักและความเข้าใจของครอบครัว
คนรอบข้างเป็นหัวใจสำคัญ
วัดทำได้แค่เพียงเริ่มต้น
ที่เหลือเป็นหน้าที่ของคนคนนั้น
และครอบครัวเท่านั้นนะครับ

เป็นเป็นผู้นำชี้นำให้เขาว่า

ยาเสพติดไม่มีไว้ในครอบครองไม่ทำการค้าไม่ส่งเสริมผู้อื่น
สูบหรือเสพตลอดชีวิต นี่คือหัวใจของการรักษา
ก่อนที่อาตมาจะมาบวชเป็นพระนะครับผม
อาตมาก็เคยอยู่ในเรือนบำบัดมา
อย่างหนึ่งคือต้องมุ่งมั่นยาเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น
แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่จิตใจคือเป็นเรื่องสำคัญ
เราต้องเซตเป้าหมายในชีวิตเราว่าเราต้องการอะไรครับ
ซึ่งอาตมาก็คิดว่าเราควรที่จะหาอะไรยึดเหนี่ยว

อาตมาเลือกที่จะบวชเพื่อที่จะให้มันยั่งยืนกว่า

ใครที่มีโอกาสผ่านมาทางสระบุรี
วัดถ้ำกระบอกยินดีต้อนรับนะครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ติดยาเสพติด
ก็เข้าวัดถ้ำกระบอกได้ครับ

แล้วก็มาศึกษาหาความรู้ด้านยาเสพติดกัน
เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับลูกๆหลานๆนะครับ
เพราะเมื่อคนในครอบครัวแข็งแรง

จะกลายเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของคนในครอบครัวครับ
วัดแห่งนี้นะฮะเขาโอเพ่นมากเลยพี่
เพราะใครที่สนใจเกี่ยวกับโทษของยาเสพติดเนี่ยนะครับ
เข้าไปเรียนรู้เข้าไปดูซิว่าเราจะห่างไกลจากมันยังไง

ที่อยากให้เราพาไปทำบุญไหว้พระที่ไหน

มีของดีทีเด็ดเจ๋งแบบไหน

ทางช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวี
เวลาใหม่สี่ทุ่มใน

มูเตรูไม่เข้าใครออกใครคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ